พูดถึงเรื่องของหมาแมวเนี่ยนะคะใครที่ไม่รักมาแล้วแล้วคิดจะเอาปล่อยวัดเนี่ยนะคะ
อย่าทำค่ะเพราะว่านอกจากที่มันจะแสดงถึงเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจที่คุณเป็นคนโหดร้ายแล้ว
มันผิดกฎหมายนะคะนี่คือภาพล่าสุดคนใจร้ายเอาแมวไปทิ้งนะ
ไม่ได้ทิ้งดีโยนข้ามกำแพงแบบนี้เอาไปทิ้งที่วัดโพค่ะ
มูลนิธิเดอะวอยซ์เขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้นะคะ
เป็นผู้หญิงคนนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดน่าจะเป็นวัยกลางคนนะ
และลักษณะตั้งใจจะปิดบังค่ะใส่เสื้อสีดำใส่หมวกไอ้โม่งด้วยเนี่ยนะ
แล้วก็โยนแมวข้ามกำแพงเข้าไปในวัดค่ะ
ทางเพจ The Voice เสียงจากเราเป็นมูลนิธิช่วยสัตว์
เอาภาพแล้วก็คลิปมาโพสต์ระบุข้อความรถกระบะมีข้อ
ขับมาบริเวณวัดโพเขตพระนครกรุงเทพ
โดยผู้หญิงวัยกลางคนสวมไอ้โม่งลงมาจากรถ
พร้อมถุงใส่แมวแล้วก็โยนข้ามรั้วเลย
เข้ามาในวัดมาแบบตั้งใจวางแผนแน่
เพราะรอบวัดมันมีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่
แล้วก็เห็นพฤติกรรมชัดเจนก็คือมีลักษณะวนก่อน

ล่าสุดวัดค่ะไปแจ้งความไว้แล้ว
ดำเนินคดีกับคนใจร้ายที่เอาแมวมาทิ้งแบบนี้
การกระทำแบบนี้ย้ำนะคะมีความผิด
ตามพรบธารุณกรรมสัตว์มาตราที่
ห้ามไม่ให้เจ้าของสัตว์ปล่อยละทิ้ง
หรือกระทำการใดให้สัตว์พ้นจากการดูแล
มีโทษปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท
ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะดูแลค่ะ
คุณก็ต้องรู้ตั้งแต่แรกอย่าไปซื้อมันมาเลี้ยง